หลังจากที่เจ้าหน้าที่สามารถช่วยชีวิตช้างป่าแม่ลูกจนพ้นจากพื้นที่น้ำตกเหวนรกที่ตกลงไปได้แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ยังมีภารกิจสำคัญในการนำซากช้างทั้งหกตัวที่ตกลงไปตายออกจากพื้นที่

จากน้ำตกเหวนรกขยับขึ้นมา
เมื่อเวลาตีสามของวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมา
สามารถนำทางช้างป่าทั้งสองแม่ลูก

และได้เดินทางเข้าป่าไปอย่างหมดห่วง

คือการกู้ซากช้างป่าอีกหกตัวที่จมน้ำตาย
และยังคงติดอยู่บนน้ำตกเหวนรก
โดยเจ้าหน้าที่ได้เดินทางสำรวจพื้นที่
รอยต่อระหว่างสายน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกเหวนรก
ที่กำลังไหลเข้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชน

เพราะจุดดังกล่าวมีต้นไม้ใหญ่ติดอยู่กับแม่น้ำ
ที่สามารถผูกเชือกตะข่ายได้
อีกทั้งยังได้ประสานกับกรมประมง
เพื่อขออวนดักปลามาช่วยอีกด้วย
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่จุดที่
เจ้าหน้าที่ได้เดินทางมาสำรวจ
และตัดสินใจว่าจะใช้เชือกและอวน
ผูกติดกับต้นไม้ทั้งสองต้นที่อยู่ติดกับแม่น้ำนะครับ

ที่จะไหลลงมาจากน้ำตกเหี่ยวนรกนะครับ
ซึ่งด้านหลังของผมนี่คือสายน้ำ
ที่ไหลลงมาจากน้ำตกเหวนรกนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตจะเห็นได้ว่า
ทางเดินน้ำนะครับเต็มไปด้วยโขดหินนะครับ
และนี่คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่จะต้องเก็บไป

จะทำอย่างไรให้ซากช้างทั้งหกตัว
ที่อยู่ห่างจากจุดดักช้างตรงนี้ไปประมาณสองกิโลเมตร
ไหลผ่านโขดหินให้มาถึงจุดนี้ให้เร็วที่สุดครับ
โดยนายวิชัยพรลีแสงสุวรรณ

สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่ง
กล่าวว่าหากซากช้างป่าไม่สามารถไหลลงตามทางน้ำตกได้
ก็จะให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนน้ำตก
โดยการโรยเชือกลงไปจากหน้าผาของน้ำตก
แล้วช่วยกันผลักซากช้างให้พ้นโขดหิน

ซึ่งวิธีนี้มีข้อจำกัดที่ว่า
จะต้องทำในช่วงหน้าแรงเท่านั้น
เนื่องจากช่วงนี้ฝนตกหนักน้ำไหลแรง
กลัวว่าเจ้าหน้าที่ที่ลงไปแล้วจะได้รับอันตราย

ก็มีผู้ที่จะช่วยเหลือโดยการนำอวนเก่านะฮะอวนประมง
ซึ่งสามารถรับน้ำหนักปลาได้ประมาณ สามสี่สิบ ตันมา
ซึ่งช้างเนี่ยคาดว่าจะไม่ลงมาพร้อมกัน

ที่เขาถ่ายภาพมาเนี่ยจะเป็นโขดหินตลอดลำน้ำเลย
มีหน้าผาเป็นบางช่วงนะฮะฉะนั้นเวลาก็คง

ต้องรอจนช้างเขาอืดบวมเต็มที่นะฮะ
หลังเจ้าหน้าที่ได้ทำการสำรวจพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จากนี้ก็จะเร่งทำการติดตั้งตาข่ายและอวนดักปลาในวันพรุ่งนี้
ซึ่งคาดว่าหากฝนตกแบบนี้ทุกวัน
ก็จะช่วยผลักซากช้างให้ไหลลงมาได้เร็วขึ้น
และจะนำซากช้างทั้งหมดมาย่อยซาก

ส่งวิญญาณช้างป่าทั้งหกตัวต่อไป

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน